ชาวบ้านเขาเชื่อเฮ้ยมามาเพื่อ
ให้ความเป็นสิริมงคลกับชาวบ้านหรือเปล่า

แล้วดูเนี่ยไม่ใช่แค่แปลกที่สีดำอย่างเดียวนะน้องใบตอง
กุมารเทพแห่งวัดเจดีที่นครศรีไง
จอมปลวกสีดำเนี่ยมันโผล่ที่บริเวณวัดบ้านเบง
พื้นที่หมู่สองตะบนศรีนรงค์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์
วันก่อนฮะชาวบ้านก็ไปขอโชคขอลาบกันแล้วก็ทำพิธีตามความเชื่อเนาะ
โดยมีพ่อหมอเป็นผู้ทำพิธีและจุดทูปมงคลเสียงทาย
เพื่ออะไรเดี๋ยวจะหาไอ้ที่แบบว่าเป็นเลขมงคลนะ
ไปซื้อลอตเตอรี่เผื่อจะได้เฮกันทั้งอำเภอ
เพราะเธอจอบปลวกสีดำ

เออพยายามไปให้ได้แล้วคุณผู้ชมฮะ
การที่จะลุ้นกันแล้วจะได้ตามนั้นหรือเปล่าเราไม่รู้หรอกเนาะ
แต่มันก็เป็นความหวังของชาวบ้านสิ่งที่เราได้เห็นคืออะไร
คือวิถีชีวิตของชาวบ้านแล้วก็การผูกพันในเรื่องของการเสี่ยงดวง
มันเป็นแบบนี้กันแทบทุกที่เพียงแต่ว่าพิธีกรรมจะแตกต่างกันออกไป
นี่เชิญผู้มีความรู้อารมณ์เหมือนเป็นพ่อหมอเป็นคนนำวิธี
แล้วนี่ต้องมีการรดน้ำรดน้ำแบบนี้เพื่อประมาณว่าเป็นการถวายน้ำ
อารมณ์แบบถวายน้ำแดงให้กับกุมงกุมารแต่ที่เห็นอยู่เนี่ยจอมปลวกนะ

ซึ่งจอมปลวกรูปร่างมันคล้ายกับไอ้ไข่คือมันอยู่ที่จินตนาการนะ
จินตนาการด้วยนะว่ามันเหมือนแบบนั้น

เอ๊ะแล้วจะมีไหม อะไรแอะอะไร
แล้วจะมีไหม แอ๊ะอะไร
ทูบเสี่ยงทายน่ะที่ว่ากันว่าชาวบ้านเขาจุดอะ

ไม่กล้าพูดกลัวพูดไปแล้วมันจะแบบ แกแกแหลน
มันจะแก่งกลัวพูดไปแล้วดำ

ดูแล้วใช้วิจารณญาณใช้สติกันด้วยนะคุณผู้ชมนะ